เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเรายังคงอยู่ในพื้นที่บริเวณโด
แต่ว่ามาดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันวันนี้นะคะ
ส่วนภาพล่าสุดเนี่ยเราจะขึ้นให้มุมจอตลอดเป็นระยะระยะนะคะ
คือวันนี้คนบ่นเรื่องของรถติด
คนติดแฮชแท็กคำว่ารถติดเนี่ยเป็นอันดับต้น
ตั้งแต่เช้ามืดนะคือติดกันตั้งแต่เช้า
ก็เลยมองกันว่าเอ๊ะหรือเป็นไปได้ว่าส่วนหนึ่ง
อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการขนตู้คอนเทนเนอร์ไปวาง
ปิดถนนเส้นทางไปสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
เพราะว่าตอนแรกกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มราศดรหกสามและแนวร่วมบอกว่าจะไปที่นั่น
เจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมความพร้อมดูแลเรื่องของความปลอดภัยที่นั่นตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่ช่วงเย็นต่อเนื่องช่วงกลางคืนมาจนถึงเช้าวันนี้
ถึงแม้ว่าจะประกาศเปลี่ยนพื้นที่การชุมนุมไปที่หน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
เมื่อช่วงบ่ายทีมข่าวก็เลยลองไปดูนะคะไปสำรวจดูคือคนบดรถติดตั้งแต่เช้านะคุณผู้ชม
ตอนบ่ายลองไปดูก็ปิดถนนนะคะมีตู้คอนเทนเนอร์วางปิดเอาไว้วางซ้อนกันสองตู้นะคะแล้วก็มีการตรึงกำลังกันอยู่เห็นไหมคะตู้คอนเทนเนอร์จะซ้อนกันอยู่แบบนี้
ที่แยกบางขุนพรหมถนนสามเสนทีมข่าวบอกว่านอกจากจะมีการวางตู้คอนเทนเนอร์มีรั้วลวดหนามมีรถตู้ปิดกั้นก็มีรถฉีดน้ำแรงดันสูงรถสีน้ำเงินน่ะนะคะสามคันมีรถส่งสัญญาณเสียงมีตำรวจชุดควบคุมฝูงชนหนึ่งกองร้อยดูแลพื้นที่อยู่ค่ะ
มีรถตู้นะคะจอดอยู่
สองชั้นนะคะแล้วก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์สองชั้น
ตรงเนี้ยเท่าที่เห็นเนี่ยก็ประมาณแปดตู้นะคะหลังตู้คอนเทนเนอร์จะเป็น
รั้วจะเป็นลวดหนามหีบเพลงนะคะแล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น
แบรีเออร์ พลาสติกนะคะแล้วก็เลยจากตรงนี้ไปประมาณห้าสิบเมตรก็จะเป็นรั้วลวดหนาม
ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการในการดูแลความเรียบร้อยของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลในวันนี้นะคะ หลังตู้คอนเทนเนอร์ก็จะมีเจ้าหน้าที่
สแตนบายอยู่ น่าจะประมาณหนึ่งกองนะคะ
ทีมข่าวก็ลองเดินสำรวจดูนะคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการปิดกั้น
เส้นทางค่อนข้างหนาแน่นนะคะมากที่สุดมีถึงเจ็ดชั้น
ครับเริ่มตั้งแต่มีแบรีเออร์คอนกรีต มีรั้วลวดหนาม
มีตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็มีรั้วรวดหนามอีกชั้นหนึ่งนะคะ
ต่อด้วยรถเมย์บางจุดใช้รถตู้แทน
แล้วก็ต่อด้วยรั้วลวดหนามอีกชั้นหนึ่ง มีแบรีเออร์คอนกรีตอีกชั้นหนึ่ง
เจ็ดชั้นแบบนี้ค่ะบางจุดเนี่ยค่ะ
จะมีด่านถึงเจ็ดชั้นเพื่อดูแลความปลอดภัย
ป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมข้ามผ่านพื้นที่ตรงนี้ไปได้
ไม่ให้เข้าไปประชิดสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะคะที่เจ้าหน้าที่นำมาใช้
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าตรวจสอบมาว่าเป็นครั้งแรก
ที่นำมาใช้กับการป้องกันกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะเข้าพื้นที่เป้าหมายนะคะ
ตู้คอนเทนเนอร์ยาวประมาณหกเมตรสูงสองจุดสี่เมตรนะคะ
บางจุดซ้อนกันสองตู้ เท่ากับว่าจะสูงเนี่ยค่ะ เกือบเกือบห้าเมตร
ถ้าเทียบกับคนนะคะ คนไทยความสูงเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ก็เท่ากับว่า สองถึงสาม คน ต่อกันถึงจะสูงเท่าตู้คอนเทนเนอร์ซ้อนกันสองตู้นะคะ
หรือถ้าจะเทียบความสูงให้เห็นชัดตู้คอนเทนเนอร์สองตู้ซ้อนกันนะคะ
สูงประมาณนี้ประมาณสะพานลอยคนข้ามอะนะคะนี่ค่ะ
ก็นี่แหละค่ะอาจจะเป็นเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ตัดสินใจใช้ตู้คอนเทนเนอร์มาปิดกั้นเส้นทาง
เพราะว่าถ้าจะมองว่ามวลชนจะพยายามข้ามผ่านไปให้ได้เนี่ย
มันคงยากมากที่จะผ่านตู้คอนเทนเนอร์ซ้อนกันขนาดนี้
หรือถ้าจะเป็นไปได้ก็อาจจะต้องอาศัยบันไดบันไดยาวอะไรแบบนี้นะ
ถ้าเป็นแบบนี้ทีมข่าวของเราคาดการณ์แล้วทำเป็นกราฟิกให้ดูนะคะ
ถ้าจะผ่านไปให้ได้เนี่ยอาจจะต้องใช้บันไดไม้ไผ่สูงห้าเมตรแบบนี้เลย
นี่ค่ะ แต่สุดท้ายก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ไม่ได้ไปที่บริเวณสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะ
ก็ไปที่หน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์แทน
ทีนี้ค่ะพอปิดถนน บรรยากาศถนนตรงนั้นเนี่ยก็จะเงียบสงบนะคะ
ช่วงเย็นร่มเลยค่ะก็จะเห็นภาพแบบนี้ค่ะ
ก็จะมีเด็กมีกลุ่มวัยรุ่น นำจักรยานไปปั่นไปขี่จักรยาน
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกทีมข่าวก็เลยไปคุยด้วย
เขาก็บอกว่าถนนเส้นนี้ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน
ก็เลยอยากจะถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่าปกติถนนเส้นนี้ไม่เคยโล่งแบบนี้ค่ะ
ร้านค้าร้านขายตั้งขายของเต็มไปหมดแต่วันนี้โล่งมีแค่ตู้คอนเทนเนอร์วางอยู่แบบนี้ค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้มาย้ายไปนะฮะ ยังค่ะ
คนถ่ายภาพแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมากหลายภาพคือเป็นภาพสวยแบบอาร์ตเลยอะไรอย่างนี้
มันก็คงจะไม่ได้เคลื่อนย้ายย้ายเข้าย้ายออกได้ง่ายนี่ฮะ
ฟุตบอลเลยนะฮะนี่ครับโอ้โห

วันนี้ตำรวจก็แถลงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถติด
เรื่องการใช้ตู้คอนเทนเนอร์นะครับพลโนตรี
ได้แถลงนะฮะพร้อมกับทีมโฆษกนะครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยวันนี้ได้บอกว่าต้องขอโทษประชาชน
กรณีการจราจรหลายพื้นที่วันนี้ไม่มีความสะดวก
โดยระบุว่าก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ประกาศ
สถานที่ที่จะไปชุมนุมคือสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์

ตำรวจจึงจำเป็นต้องเฝ้าระวังพื้นที่อย่างเข้มงวด
ทำให้ส่งผลกระทบต่อการเดินทางในจุดต่างนะฮะ
เนื่องจากการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ย
เป็นจุดที่มีเครือข่ายเส้นทางทั่วกรุงเทพ

แล้วเพื่อป้องกันให้หนาแน่นมากขึ้น

คือทีนี้มันก็ไม่สามารถจะเปิดเข้าเปิดออกได้ง่าย

เพราะฉะนั้นมันก็เลยกระทบเป็นเครือข่ายไปนะครับ

การชุมนุมในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นต้องขอให้ผู้ชุมนุมพิจารณาว่า
การชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เกิดความเสียหาย
หรือว่าเกิดผลดีกับข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมหรือไม่อย่างไร

พลโนตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า

ผู้ชุมนุมได้เปลี่ยนแปลงสถานที่การชุมนุม
ตรงนี้จะเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสนพหนโยธินนะฮะ
ขณะเดียวกันตำรวจเนี่ยก็จะดูแลพื้นที่ต่าง
ให้เกิดความปลอดภัยให้มากที่สุดในทุกพื้นที่
เรื่องการนำตู้คอนเทนเนอร์มาใช้ปิดกั้นเส้นทาง
แทนการใช้รถเมย์สาธารณะ
ในจุดที่จะเข้าสู่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
พลโนตรีปิยะบอกว่านี่เป็นการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะฮะ
ไม่ได้ถือว่าเป็นยุทธวิธียุทธศาสตร์ยุทธการอะไรทั้งสิ้น

ถามว่าตามความเหมาะสมแบบไหนอย่างไร
ก็คือถ้าใช้รถเมย์มาสกัดกั้นมาตั้งเป็นจุดกั้นเนี่ยคุณเขียนมาสอน
รถเมย์แต่ละคันคือต้องไปขอความร่วมมือจากขอสมกร
แล้วมันมีมูลค่าถ้าเกิดความเสียหายอะไรขึ้นกับรถเมย์นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยไปเอาตู้คอนเทนเนอร์มานะครับ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นการเช่าหรือว่าเป็นการยืมหรือว่าเป็นการอะไรยังไงนะฮะ
เดี๋ยวข้อมูลคงจะปรากฏออกมานะครับ
คือทางตำรวจก็บอกว่าไม่ใช่ว่าทางขอสมกไม่ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานราชการนะ
ในการปฏิบัติภารกิจต่างเพียงแต่ว่าทางตำรวจเองเนี่ยก็เล็งว่าเออใช้ตู้คอนเทนเนอร์ดีกว่านะ
การเสียหายแล้วมูลค่าตรงนี้มันจะไม่เหมือนกับทางรถเมย์นะครับ
ส่วนผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมพลตรีปิยะระบุว่าตำรวจ เป็นเพียงผู้ปฏิบัติหน้าที่นะฮะ
ยืนยันว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ตามความจำเป็น
ปัญหาต่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับผลกระทบจากการชุมนุม
พลตำรวจรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดจากตำรวจแต่เกิดขึ้นจากผู้ชุมนุม
ตำรวจเป็นผู้ทำตามกฎหมายและอำนวยความสะดวกเรียบร้อยให้กับประชาชนเท่านั้น
นี่นะฮะนี่คือสิ่งที่ตำรวจได้แถลงในวันนี้นะครับ
แล้วก็ได้ชี้แจงไปถึงเรื่องที่ว่าเอ๊ะทำไมเห็นมีทหารมาอยู่ในพื้นที่ของการสกัดกั้นการชุมนุม
เรื่องนี้ทางตำรวจบอกว่า ตรงจุดในย่านของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ย
จะเป็นจุดพื้นที่ตั้งของหน่วยทหารหลายหน่วยอยู่แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นกำลังทหาร เป็นปกติอยู่แล้วที่จะปฏิบัติภารกิจต่างๆซักซ้อมแผนต่างๆนะฮะ
ไม่เกี่ยวข้องกับการเตรียมมารองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมนะครับ